พาคุณผู้ชมไปดูปัญหาภัยแรงกันหน่อยนะคะ
ปีนี้ต้องบอกว่าหลายพื้นที่มาเร็วกว่าปกติค่ะ

พัทธลุงก็ดีนครราชศรีมาก็ดี
นครราชศรีมาตอนนี้เนี่ยพวกน้ำอุปโภคบริโภคก็เริ่มจะขาดแคลนแล้วเหมือนกัน
เพราะว่าน้ำดิบเนี่ยแหล่งน้ำมันแห้งขอดนะคะ

ตามลำน้ำสายหลัก
โดยเฉพาะลำน้ำพานในพื้นที่ตำบลหลุบอำเภอเมืองค่ะ

ซึ่งระดับน้ำที่ตื้นเขินก็ส่งผลกระทบต่อชาวบ้าน
ที่จะใช้สำหรับอุปโภคบริโภค

ชาวบ้านต้องลงทุนซื้อท่อน้ำเพิ่มความยาวเกือบหนึ่งร้อยเมตร
เพื่อสูบน้ำขึ้นมาใช้ในการปลูกพืช
ก็อยากให้หน่วยงานทางภาครัฐช่วยมาตรวจสอบ

ในการสูบน้ำมาใช้ของชาวบ้านในช่วงหน้าแรงด้วย
ที่บ้านหนองแวงตำบลกระทุ่มรายอำเภอประทายจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
จุดนี้ประสบปัญหาภัยแรงหนักเลยนะคะ
เพราะว่าสระน้ำที่ใช้ผลิตน้ำปลาปลาของหมู่บ้านเนี่ย
มันแห้งขอดจนหมดแล้วเนี่ยคุณผู้ชมดู
ไม่เหลืออะไรเลยเหลือเป็นแอ่งเล็กตรงนั้นนะคะ
ซึ่งมันไม่สามารถเอาไปใช้ได้
ชาวบ้านในสามหมู่บ้าน สองพัน คน สามร้อย หลังคาเรือนตอนนี้
ไม่มีน้ำใช้ค่ะต้องใช้แบบประหยัดจำกัดจำเขียนเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
องค์การบริหารส่วนตำบลกระทุ่มราย
ก็มีการนำรถบรรทุกน้ำมาเติมลงในแท้งน้ำ
ผลิตน้ำปลาปลาหมู่บ้านวันละสามเที่ยว
เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเบื้องต้นให้แล้ว
แต่มันก็ยังไม่เพียงพอกับความต้องการ
ในการใช้อุปโภคบริโภคของชาวบ้านนะคะ

น้ำในแหล่งน้ำแล้วก็ลำคลองธรรมชาติเริ่มจะแห้งขอด

ไม่มีแหล่งน้ำต้นทุนที่จะผันเข้าสู่นาหล่อเลี้ยงต้นข้าว
เพราะสภาพพื้นที่เป็นพื้นที่รุ่ม
ชาวบ้านเขาก็นิยมปลูกข้าวระยะสั้นค่ะ

พันธ์เก็บเกี่ยวช่วงเดือนพฤษภาคมแล้วก็เดือนมิถุนายน
ชาวบ้านบอกว่าปีนี้สภาพความแห้งแรงมันมาเร็วกว่าปกติ
น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติก็เริ่มจะลดลงตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์
แถมยังลดลงเรื่อยจนเกือบแห้งขอดแล้ว
ถ้าหากในพื้นที่ไม่มีฝนตกมาเพิ่มภายในเดือนนี้นะคะ
ผลกระทบเนี่ยเกิดขึ้นกับข้าวที่ชาวบ้านปลูกเอาไว้แน่นอน
โดยเฉพาะข้าวที่อยู่ในช่วงแตกกอเพื่อออกรวง
ถ้าน้ำไม่ไปหล่อเลี้ยงเมล็ดข้าวก็จะลีบแล้วก็เสียหาย
ชาวบ้านก็จะไม่มีเงินต่อทุนทำนาในฤดูการหน้าค่ะ
ตอนนี้ชาวนาในพื้นที่ตำบลพญาขันทำได้อย่างเดียวก็คือรอ
รอว่าเมื่อไหร่น้ำฝนจะตกลงมาเพิ่มความชุ่มฉ่ำให้กับที่นานะคะ
เพราะว่าพื้นที่นี้ก็อยู่ห่างไกลจากสายคลองชนรับประทานด้วย